คุณผู้ชมฮะก็ถือว่าเป็นกระแสในทวิตเตอร์ตอนนี้อยู่นะครับ
หรือว่าเนื้อหาของผู้ใหญ่หรือว่าเว็บโป๊นั่นเอง
มันเกิดความสงสัยว่ามันอะไรจนต้องไปหาข้อมูลอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ฮะเอ๊ะหรือว่าหลายคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะหรือว่าคนไทยเนี่ย
ก็ดูเว็บโป๊อะไรเหล่านี้กันเยอะแต่ว่าทางผู้เรียกร้องเขาบอกว่า
เป็นการแทรกแซงสื่อหรือเปล่าหรือว่าเป็นการปิดกั้นหรือเปล่านะฮะ
เพราะว่าหลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ
เมื่อเช้านี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
ก็คือนายพุทธิพงศ์ปุณกันนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กรณีดังกล่าวบอกว่า
ไซต์นี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ยังผิดกฎหมายไทย นะฮะ อืม
แล้วก็ได้รับการร้องเรียนเป็นจำนวนมาก
จริงแล้วเราก็รู้กันอยู่ว่าเป็นเว็บไซต์ลามกอนาจารย์
แล้วก็มีการเผยแพร่โฆษณาอะไรต่างด้วย
ดังนั้นอาจจะไม่ผิดกฎหมายของต่างประเทศเขา
แต่ถ้าถือว่าเป็นกฎหมายไทยยังผิดอยู่นะครับ
ทีนี้มีการรวบรวมหลักฐานส่งสารและสารมีคำสั่งให้ปิดเว็บไซต์ดังกล่าว
เพราะจริงแล้วเขาบอกว่ามีเว็บไซต์ลามกอนาจารย์อื่น
ที่ถูกปิดอีกเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าเว็บเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศ
แล้วก็บอกว่าในหลายประเทศอาจจะถูกกฎหมาย
สามารถเสียเงินเสียทองและสมัครเข้าเป็นสมาชิกได้
แต่ในประเทศไทยยังถือว่าเป็นการผิดกฎหมายอยู่นะครับ
จึงต้องใช้วิธีการบล็อกหรือว่าการปิดกั้นการมองเห็น

จึงแจ้งให้ผู้ให้บริการมือถือทุกค่าย
และผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตทุกรายปิดการมองเห็นในประเทศ
แต่ต่างประเทศก็ว่ากันไปเขาว่าถูกกฎหมายอะไร
เราก็ไม่ปิดกั้นนะฮะก็ยังสามารถเข้าได้ตามปกตินะครับ
ผู้สื่อข่าวถามว่าการปิดเว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ย
มันเกิดจากการที่มีการเผยแพร่คลิปของบุคคลสำคัญของประเทศ
แม้จะมีผู้คนไม่เห็นด้วย ก็จะไม่ขอตอบโต้ในเรื่องนี้
เพราะผมก็ถือว่าผมทำตามหน้าที่
มันผิดกฎหมายไทยเว็บลามกอนาจารย์
แล้วก็ไม่ได้ก้าวไก่สิทธิของใครทั้งสิ้นนะฮะ

เกี่ยวข้องกับที่มีการไปโพสต์คลิป
อย่างที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญของประเทศหรือเปล่าคะ
ไม่เกี่ยวหรอกครับคำสั่งสารถ้ารวบรวมทั้งหมด
เมื่อเรารวบรวมได้ระดับหนึ่งเราก็ส่งให้กับผู้ให้บริการนะครับ
เพื่อทำการปิดกั้นการมองเห็นในประเทศไทยนะครับ

ผมคิดว่าวันหนึ่งก็คงเข้าใจว่าโดยหน้าที่ก็ต้องทำ

ไม่ได้ไปก้าวไก่สิทธิของใครทั้งนั้น
ทุกอย่างอย่างที่ผมเรียนก็สงสาร

ไม่ได้ใช้อำนาจของกระทรวงแล้วก็ไม่ได้รังแก่ใครเป็น
เสร็จเลยนะครับ นะครับ

ภาคีนิรนามโดยระบุว่าเราขอทวงคืนพรฮับ
ประชาชนมีสิทธิในการเลือก
เชื่อว่าประชาชนมีสิทธิ์อันชอบทำในการเลือกเสพสื่อ
รัฐมีหน้าที่ดูแลไม่ใช่ควบคุม
พรีเมียมควรเป็นรัฐสวัสดิการ
แบนพรฮัพเท่ากับไม่ประนีประนอม
โอ้โหมันก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองการชุมนุมอะไรนะฮะ

พร้อมกับลงชื่อภาคีนิรนามนะครับ
แล้วก็เรื่องนี้ก็กลายเป็นขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งวันนี้
เกี่ยวกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์การปิดพรฮับนะฮะ
คุณผู้ชมฮะถ้าเราไปดูสถิติกันนิดหนึ่ง
สถิติคนที่เข้าไปรับชม
เขามีการรวบรวมมาว่าเมื่อปี๒๔
คือในระดับโลกนะ สี่สิบสองพัน ล้านครั้ง

เท่ากับแปดสิบเอ็ดล้านครั้งต่อวัน
หรือเท่ากับคลิกเข้าไปดูแปดร้อยครั้งต่อวินาที
ก็อาจจะเป็นแอบถ่ายเป็นคลิปโป๊อะไรต่างๆคุณ
ล้านกว่าผลงานอัพโหลดสู่ระบบ
หรือว่าในหนึ่งชั่วโมงมีวีดีโอที่เข้าไปอัพโหลดอยู่ในระบบ

เก้าหมื่นห้าพัน ผลงาน โอ้ โห โอ้โห ถล่ม ทลายจริงๆ
สำหรับประเทศไทยนะฮะข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะ
กรุงเทพมหานครติดอันดับที่สิบในการจัดอันดับยี่สิบเมือง
อันดับสองเป็นลอนดอนอันดับสามเป็นปารีส

แล้วก็มีการสำรวจว่าอายุเฉลี่ยคนไทยที่เข้าไปดูเนี่ย ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี เออขอไป ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี
เป็นผู้ชายเนี่ยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นผู้หญิงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
และคนไทยยังติดอันดับอีกนะคุณ

คือใช้เวลาในการดูแต่ละครั้งสิบเอ็ดนาที

ขณะที่สถิติทั่วโลกเขาอยู่ที่ประมาณเข้าไปดูสิบนาทียี่สิบแปดวินาที
แต่คนไทยเข้าไปดูสักสิบเอ็ดนาที
แต่ว่าทางรัฐมนตรีก็บอกว่ายังผิดกฎหมายไทยอยู่
ดังนั้นก็ต้องมีการบล็อกมีการปิดนะฮะ
แล้วก็ต้องออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่เป็นการปิดกั้นทางเลือกนะครับ
แต่ที่แน่ๆแหละในโซเชียลตามคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยร้อนแรงมากทีเดียวนะคะ
หลายคนบอกก็เป็นบันเทิงรูปแบบหนึ่งแต่ก็ผิดกฎหมาย
แต่บางคนเขาก็เรียกร้องจริงว่ามันอาจเป็นเส้นทางนำสู่อาชญากรรมอื่นได้
เพราะว่าโดยเฉพาะเรื่องของคลิปแอบถ่าย
ถ่ายเด็กอะไรอย่างนี้เยาวชนอะไรอย่างนี้
นี่แหละถึงบอกว่าผิดกฎหมายไงนะ